เนี่ยคุณผู้ชม บ่อน้ำผุดขึ้นมาแบบนี้เลยอะ ครับ ค่ะ
พาคุณผู้ชมมานะที่บ้านเลขที่หนึ่งสี่สองบ้านรกฟ้า
อยู่ตำบลด่านช้างอำเภอบัวใหญ่
จังหวัดนครราชศรีมานี่เอง
บ้านหลังนี้นะคะเป็นสถานที่ที่เจ้าของบ้านแล้วก็ชาวบ้านเนี่ย
เขามาพบกับบ่อน้ำผุดประหลาดแบบนี้
ขึ้นมาบริเวณใต้ต้นมะม่วงในสวนข้างบ้าน
เรียกได้ว่าเป็นบ่อไหมหรือว่าเป็นแอ่งหรือว่าเป็นหลุม
ผมว่าเรียกว่าเป็นบ่อแบบนี้
บ่อเล็กอะนะแล้วก็ผุดขึ้นมาบึ๊ดเล็กแบบนี้
ซึ่งบ่อน้ำผุดนี้ลักษณะนี้ค่ะเป็นบ่อน้ำเล็กคุณเห็นไหม

ถูกต้องแล้วนะคะคือมันมีน้ำผุดขึ้นมาตลอดเวลา
แล้วบ่อเล็กแค่นี้คุณเชื่อไหม

ว่าวัดความลึกเอาไม้ไม้แห่ลงไป

คุณพี่กันนิกาภาคเพียรคนที่พบเห็นบ่อน้ำผุดนี้เป็นคนแรก
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าพอพบบ่อน้ำผุดนี้นะ
เขาพบตั้งแต่ประมาณวันที่สิบตุลาคมที่ผ่านมาแล้ว
ก่อนหน้านั้นก็คือช่วงนั้นฝนตกนะ
ฝนก็ยังคงตกลงมาในพื้นที่อยู่
หลังจากฝนหยุดเขาก็มาเห็นว่าเอ๊ะ
มันมีน้ำผุดซึมออกมาจากบริเวณใต้ต้นมะม่วงนี้
ตอนแรกก็คิดว่าโอ๊ยท่อประปาแตกหรือเปล่า
จะได้ไปแจ้งก็เลยทำการแบบว่าช่วยกันขุดดูว่าเป็นสาเหตุมันคืออะไร
แต่ปรากฏว่ายิ่งขุดยิ่งลึกยิ่งขุดยิ่งลึกน้ำยิ่งไหลแรงมากขึ้น
ก็เลยใช้ไม้ไผ่ยาวสองเมตรกว่าเนี่ย
แห่ลงไปเพื่อจะตรวจสอบความลึกของบ่อน้ำนี้
ทิ้มลงไปปรากฏว่าหย่อนลงไปเท่าไหร่
ไม้ไผ่ก็ไม่ถึงหลุมสักที ไม้ไผ่เนี่ยยาวสองเมตรกว่านะ โอ้
แปลว่าบ่อน้ำนี้ลึกประมาณสองเมตรกว่าเลยทีเดียวนะคะ
ก็เลยทดลองปิดวาวน้ำเป็นเวลาสี่
วันเต็ม ปรากฏว่าน้ำในบ่อมันก็ไม่หยุดไหลมันก็ยังผุดขึ้นมาอยู่ คุณคิดดูตรงนั้นเนี่ยที่สำคัญคือไม่มีท่อประปาฝังอยู่ด้วยนะคะ ครับ เออ อ้าว อืม
นั่นแหละมันเป็นเรื่องแปลกนะคิดไปคิดมาก็ฉุกคิดขึ้นได้ว่าก่อนหน้านั้นน่ะพี่สาวเขาเนี่ย

เกิดความสงสัยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเอาอย่างนี้ดีกว่าไปถาม
หมอดูดีกว่า หมอดูว่ายังไงไปฟังกันค่ะ จ้ะ ดูดวงเพิ่นก็เลยบอกว่าเป็นเป็นพญานาคก็เลยบอกว่าอย่าอย่าไปเฮ็ดอีหยังกับปล่อยเพิ่นอยู่แบบนั้นเดี๋ยวถึงเวลาเพิ่นก็ไปเอง อื ม ค่ะ อ๋อ ปล่อยไว้แบบนี้นะอย่าไปทำ อะไร
ถูกต้องก็คือเขาบอกว่าเดี๋ยวถึงเวลาก็ไปเอง
เขาเชื่อว่าเป็นบ่อน้ำของพญานาคนั่นเอง
ฟังคุณพี่กันนิกาแล้วก็เขาบอกว่าได้ยินแล้ว
ก็เอาไม้ไผ่เนี่ยมาทำเป็นรั้วมาล้อมเอาไว้เนี่ย
พร้อมกับมีการตั้งกระถางทูบแล้วก็โต๊ะวางดอกไม้
มีของเส้นไหว้มีของกราบไหว้ตามความเชื่อแบบนี้

ก็มีชาวบ้านพากันมาดูความแปลกของบ่อน้ำผุดนี้กันเป็นจำนวนมาก
บางคนถึงขั้นว่าเอาขวดมาจากบ้านเองนะ
ตักแล้วก็เตรียมกลับไปบูชาแบบนี้
บางคนเขานำไปดื่มแต่อันนี้ย้ำนะคะคุณผู้ชม
ไม่แนะนำเลยให้คุณผู้ชมนำน้ำผุดไปดื่ม
หรือว่าไปทาตัวเพื่อรักษาอาการเจ็บป่วยใดทั้งสิ้น
เพราะมันไม่สามารถพิสูจน์ได้
ว่าน้ำนั้นมันมีสารปนเปื้อนอะไรอยู่หรือเปล่า
เพราะฉะนั้นไม่แนะนำให้คุณนำไป

ถ้าเกิดจะนำไปบูชาตามความเชื่ออันนี้ไม่ ห้าม ตามความเชื่อของแต่ละคนกันไปแต่ว่าไม่แนะนำนะคะชาวบ้านที่ดูอยู่ ก็ไม่ได้ว่ากัน
เจอน้ำผุดแบบนี้อย่านำไปอุปโภค
ริโภคนะคะเพราะว่าถ้าเกิดมีสารปนเปื้อนอันตรายถึงชีวิตได้เลยนะจ๊ะ เพราะเราก็
ไม่รู้ไงที่มาที่ไปแหล่งต้นน้ำของไอ้น้ำผุดตรงนี้
มันมาจากไหนหาคำตอบไม่ได้เลยนะคะ
ในเรื่องของความเชื่อก็ไม่ห่วงห้ามไม่จำกัดสิทธิ์หรอก

แต่เชื่อว่าเดี๋ยวหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
หรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับทรัพยากรน้ำเนี่ย
ถ้ามาตรวจสอบได้ก็จะได้ความชัดเจนด้วยเหมือนกัน
ถูกต้องแล้วแต่ก็ย้ำคุณผู้ชมตรงนี้ว่า

ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยแล้วกัน

บูชาจุดทูปเทียนมีของเส้นไหว้อะไรก็ว่ากันไป
เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ใช่ค่ะ

แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องใช้วิจารณญาณแล้วก็สติให้มากในการรับชม